คุณผู้ชมคะมาดูคดีเสือดำกันหน่อย
ทางด้านของหัวหน้าหน่วยนิติวิทยาศาสตร์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็ออกมาบอกแบบนี้นะคะว่าได้มีการสรุปเกี่ยวกับผลการตรวจ ดี เอ็น เอ เรียบร้อยแล้ว
คือครบถ้วนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ
ส่งไปให้กับทางตำรวจตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย สิบเจ็ด หน้าถือว่าเป็นฉบับสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งก็บอกเลยว่าจากกรณีนี้ก็จะเป็นคดีตัวอย่าง
จะทำให้เห็นว่าเมื่อสัตว์ป่าตายสัตว์ป่าเองก็สามารถเรียกร้องความเป็นธรรมได้
คดีนี้จะเป็นกรณีศึกษาก็จะทำอย่างเต็มที่
ว่าพอส่งให้ตำรวจเรียบร้อยตำรวจก็จะสรุปสำนวนส่งให้อายการเพื่อสั่งฟ้องได้ทันนะคะ
ดรกณิตาอุยถาวรค่ะหัวหน้าหน่วยนิติวิทยาศาสตร์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
มอบรายงานผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของซากสัตว์ป่าในคดีนายเปรมชัยกรรณสูตรพร้อมพวกที่เข้าป่าไปล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ส่งไปให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้วเพื่อส่งต่อไปให้สำนักงานอัยการภาค
เจ็ด หัวหน้าหน่วยนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยานก็บอกด้วยว่ารายงานนี้นะคะมี สิบเจ็ด หน้า ภาพรวมเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของซากสัตว์ป่าต่างๆ เสือดำเป็นเสือดำเพศเมีย จากการตรวจ ดี เอ็น เอ หยดเลือดทั้งที่มีดเหน็บสองเล่ม มีดทำครัวหนึ่งเล่ม รวมถึงหยดเลือดตามพื้นดินใบไม้ในที่เกิดเหตุ
เสือดำตัวเดียวกันกับตัวที่ถูกชำแหละก่อนหน้านี้นะคะ ส่วน ดี เอ็น เอ ไก่ฟ้า ก็ยืนยันชัดเลยว่าเป็นชนิดของไก่ฟ้าหลังเทา ส่วนที่มีการอ้างว่าซากสัตว์ที่ชำแหละอีกชนิดเป็นเนื้อเก้งสรุปว่าเป็นเนื้อของหมูป่าค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ดรกณิตาบอกด้วยนะคะว่าผลการรายงานนี้เนี่ยสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี
เช่นเสือดำที่ถูกชำแหละเป็นตัวเดียวกันกับเสือดำที่ถูกฆ่าหรือเปล่า ใช้วิธีไหนในการล่าเสือดำพอเสือดำตายมีการชำแหละจริงๆเนี่ยค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเชื่อมโยงพฤติการของกลุ่มนายเปรมชัยได้หมดเลย
ดรกนิตาบอกทิ้งท้ายไว้นะคะว่าคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐานค่ะให้สังคมเห็นว่าสัตว์ป่าที่ตายไปแล้วสามารถเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองได้และเขาสามารถที่จะยืนให้กับตนเองเพื่อสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เท่าเทียมกับมนุษย์เช่นเดียวกันนะคะ